ต่อเนื่องสำหรับเรื่องของการปราบรามยาเสพติดเลยนะคะ
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดไปจับผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติดได้สามคดีด้วยกันค่ะ
ซึ่งทั้งสามคดีนี้นะคะปรากฏว่าก็เป็นเครือข่ายของนายไซสนะ
โดยจับยาบ้าได้กว่าหนึ่งล้านห้าแสนเมตรแล้วก็รวมถึงโคเคนอีกสองกิโลกรัมด้วยนะคะ
ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดบอกว่ายอมรับแล้วค่ะว่า
ขบวนการค้ายาเสพติดตอนนี้เริ่มกลับมาใช้เส้นทางทางภาคเหนือ
ลำเลียงส่งยาเสพติดสู่ภาคใต้อีกครั้ง
เหล่านี้คุณผู้ชมคะยาบ้ากว่าหนึ่งล้านห้าแสนเมตรแล้วก็โคเคนกว่าสองกิโลกรัม
ของกลางที่ตำรวจปรับรามยาเสพติดหรือว่าปศ.
เขาสามารถยึดได้จากผู้ต้องหาค้ายาเสพติด
สี่คดีด้วยกันค่ะที่ขบวนการค้ายาเสพติดพยายามลำเลียงยาเสพติดเหล่านี้
ไปอย่างพื้นที่ภาคใต้โดยใส่ไว้ในเบาะด้านหลัง
ดัดแปลงเป็นช่องลับเพื่อซุกซ่อนยาเสพติด
โดยตำรวจกองบังคับการสกัดกั้นยาเสพติดได้เฝ้าติดตามพฤติกรรมพฤติการของกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติด
ที่เคยรับของจากนายไซสนะแก้วพิมพา
เรารู้จักกันดีนะคะผู้ต้องหาค้ายาเสพติดรายใหญ่
ถูกจับกุมได้ที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิก่อนหน้านี้
ไปพบข้อมูลว่าจะมีการลักลอบลำเลียงยาเสพติด
ไปยังอำเภอสุงัยโกลกจังหวัดนราธิวาส
ตำรวจเขาก็เลยเฝ้าติดตามจนสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ทั้งหมด
คือ สี่ คน พร้อมยึดยาบ้ากว่า เก้าแสนแปดหมื่น เมตร
บริเวณหลังพนักพิงของเบาะด้านหลัง
ที่ถูกดัดแปลงเป็นช่องลับสำหรับซุกซ่อนยาบ้า
แล้วก็ตำรวจเขายังขยายผลตรวจค้นบ้านพักด้วย
พบว่ามียาบ้าฝังอยู่ใต้พื้นห้องน้ำหลังบ้านอีกด้วย
ส่วนอีกคดีค่ะตำรวจปรับรามยาเสพติดนะคะจับผู้ต้องหาสัญชาติเอกวาดอร์
ขณะที่กำลังลำเลียงโคเคนกว่า สอง กิโลกรัมจากต่างประเทศ
เข้ามาที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
โดยนำโคเคนเหล่านี้ผสมรวมอยู่ในครีมบำรุงผิว
เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ซึ่งครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ตรวจพบในประเทศไทย
แล้วก็เป็นวิธีการเป็นรูปแบบใหม่
จากการสืบสวนสอบสวนของตำรวจพบว่า
เมื่อผู้ต้องหาชาวเอกวาดอร์เข้ามาในไทยแล้ว
ก็จะมอบสิ่งของเหล่านี้แหละค่ะ
ให้ผู้ต้องหาชาวรัสเซียมารับไปสกัดแยกออกจากครีม
หลังจากนั้นก็นำไปส่งขาย
พลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุขผู้บัญชาการ
ตำรวจปราบรามยาเสพติดบอกว่า
ยาเสพติดที่จับได้ในสองรอบวันที่ผ่านมา
ทั้งสามคดีมียอดรวมกว่าหนึ่งล้านห้าแสนเมตร

เหล่านี้คือความพยายามของเครือข่ายค้ายาเสพติด
ที่จะนำยาเสพติดจากภาคเหนือ
ลักลอบแล้วก็นำส่งไปอย่างพื้นที่ภาคใต้
หลังจากที่ตำรวจจับกลุ่มตัวนายไซสนะ
ซึ่งเป็นหัวหน้าขบวนการได้
แล้วก็พบว่าช่วงนี้ขบวนการยะค้ายาเสพติด
เริ่มกลับมาใช้เส้นทางทางภาคเหนือ
เป็นเส้นทางหลักในการลำเลียงยาเสพติด
ไปยังในจังหวัดชายแดนภาคใต้อีกด้วยค่ะ